เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้เราให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ
เพราะว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้จะเป็นวันสำคัญ
วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
และถือว่าเป็นวันเกษตรกรไทยด้วยนะครับ

นำผลผลิตจากข้าวเจ็ดสายพันธุ
ปลูกในนาทดลองของโครงการหลวงส่วนพระองค์จิตรดานะครับ
ปลูกข้าวนาทดลองในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรดา
เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
มีพระราชประสงค์ให้ฟื้นฟูและปรับปรุงพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นำพันธุ์ข้าวต่างมาปลูกบริเวณสวนจิตรดาพระราชวังดุสิตครับ
ทุกขั้นตอนนั้นมีความละเอียดจัดทำขึ้นด้วยความพิธีพิถัน
และคัดแยกเมล็ดพันธุ์เพื่อนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
เช่นเดียวกับในปีนี้ที่กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
นำผลผลิตจากข้าวนาสวนเจ็ดสายพันธุ์หลัก
ที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นในด้านต่าง
ก็ประกอบด้วยข้าวปฐุมธานี๑
ซึ่งเป็นข้าวเจ้าที่นุ่มเหนียวมีกลิ่นหอม
ต้านทานเพลี้ยกระโดดโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง
สังหยดพัทธลุงเป็นข้าวเจ้าที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดง
มีความนุ่มและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ให้ผลผลิตต่อไร่สูง

เป็นข้าวเจ้าซึ่งมีคุณภาพการหุงต้มดีอ่อนนุ่ม
มีกลิ่นหอมลักษณะเมล็ดข้าวสารใสแกร่งคุณภาพการสีนั้นดี
และก็ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวดินเค็มและทนแล้งได้ดีพอสมควรนะครับ

เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง
ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ย เจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่

เป็นข้าวเจ้าที่นุ่มมีกลิ่นหอมอ่อน
มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบห้า วัน
และให้ผลผลิตประมาณ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่
แถมยังต้านทานต่อโรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ข้าวก่อขอ
เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่สามารถปลูกได้ตลอดปี
ให้ผลผลิตสูงถึง๑ตันต่อไร่
ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและโรคไหม้
และสุดท้ายคือข้าวพันกขหก
เป็นข้าวเหนียวนะครับที่มีคุณภาพมีกลิ่นหอม

ให้ผลผลิตสูงประมาณ หกร้อยหกสิบหก กิโลกรัมต่อไร่

จะนำมาบรรจุในถุงเงินถุงทอง

นำมาแจกจ่ายแก่พี่น้องเกษตรกร
เพื่อเป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคล
ในการประกอบอาชีพการเกษตรตามประเพณี
ในวันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
แล้วก็ในการจัดพระราชพิธีที่เราจะเห็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ก็จะวิ่งไปที่แปลงนาพระราชทาน
แล้วก็ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวเหล่านี้
รวมถึงได้รับมอบจากหน่วยงานด้วยนะครับ
เมื่อวานมีโอกาสได้ผ่านไปที่บริเวณท้องสนามหลวง
ตอนนี้ก็มีการเริ่มปรับปรุงพื้นที่แล้ว
สำหรับพระราชพิธีที่สำคัญนี้นะคะ